เรื่องหัวใจของสาวคนนี้เนี่ยแหมไม่ต้องบอกก็รู้ละมั้ง
ออมสุชาคือวันก่อนเนี่ยเธอเป็นลมล้มวูบลงไปเลยกลางงานแฟชั่นวีคเนี่ยนะคะ
จนต้องเห็นภาพเธอนั่งวิวแชร์ออกจากงาน
มาอีกวันหนึ่งก็หมดสติกลางกองถ่ายคือเป็นลมไปอีกรอบนึง
แต่โชคดีนะรอบนี้ได้พี่ชายชาตโยโดมอุ้มขึ้นรถตู้ส่งโรงพยาบาลทัน

แจ๊กกะรีนไลน์ไปถามถ่ายอาการของพี่ออมสุชาบอกว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้
ออมก็บอกว่ามันเกิดจากการที่เขาพักผ่อนน้อย
เพราะว่าหลังที่กลับมาจากจีนก็จะมีอาการแบบนี้บ่อยมาก

ก็ออกจากโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วสบายใจหายห่วงกันได้

ตัวบอกว่ามันเป็นการหยอกกันขำแซวกันเล่น

แต่ว่าบางคนเขาก็เมาส์มอยกันไปต่างนานาว่า

สาวออมเนี่ยมีอาการคล้ายกับคนท้องหรือเปล่า

ไม่จริงพักผ่อนน้อยนะคะก็ดูสิช่วงนี้พี่ออมผอมลงอะ
ใช่คนที่พักผ่อนน้อยเนี่ยจะมีอาการวูบง่ายนะทำงานหนักพักผ่อนน้อยอันนี้ต้องระมัดระวัง ใช่แล้ว